เอาไปต่อกันที่ข่าวของสาวมิวนิษฐากันบ้างค่ะ
คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของเธอนะช่วงนี้
เพราะว่าเธอกำลังจะได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเลยนะคะ
อันนี้เปลี่ยนลุคมากนะสำหรับพี่เต๋อด้วยแล้วก็สาวมิวด้วยนะฮะ
ต้องถือว่าเป็นโอกาสดีที่นางเอกสาวมิวนิษฐาได้แสดงฝีไม้ลายมือ

กับภาพยนตร์เรื่องแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว

โดยนางเอกสาวบอกว่าดีใจแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์
ได้ร่วมงานกับทางค่ายหนังชื่อดัง
รวมไปถึงพระเอกอย่างเต๋อฉันทวิทย์ด้วย
ซึ่งมิวก็หวังว่าแฟนคลับทั้งในและก็ต่างประเทศ

ก็ต้องมาร่วมชมในวันที่หนังเข้าโรงฉายด้วยนั่นเองค่ะ
ทั้งนี้นะคะมิวเองก็ขอเผยถึงเรื่องความรัก

เรื่องว่าสาวมิวเขางานเยอะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ
แต่ว่าไม่เป็นปัญหานะก็เชื่อว่าแฟนนุ่มเข้าใจดี

แบบจะไปควงกันเที่ยวในช่วงวันเกิดเนี้ยยัง

มิวต่อกล้องนี้นะคะ
แล้วก็เป็นพี่โต้งพี่เต๋ออะไรอย่างนี้
ผู้กำกับที่เราแบบอยากร่วมงานมาตั้งนานแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ดูหนังเขามาตลอด
จะได้แบบไปฉายต่างประเทศอะไรแฟนๆต่างประเทศใช่
ต้องบังคับให้ไปดูค่ะไม่ดูก็ต้องบังคับให้ดู
แฮปปี้ดีค่ะ เจอกันน้อยเหมือนกันแหละค่ะ
แต่ก็จะได้เจอบ้างก็คือพยายามจะได้เจอทุกอาทิตย์เลย
แต่มันก็จะแบบแป๊บเดียวกินข้าวอะไรอย่างนี้ค่ะ

ว่าแบบเราแบบงานเยอะจังเลยไม่มีเวลาอะไรอย่างนี้
แต่ก็ทำไงได้ก็งานมันเยอะ

แต่แค่แบบอาจจะมีแบบบ่นบ้างนิดหน่อย
วันเกิดเหรอคงไม่ได้ไปเที่ยวไหนอะ
ก็คงแบบทำงานอยู่สักที่นึง

เป็นเหมือนภาคต่อของกวนมึนโฮ

บอกว่าแฟนเดย์เป็นแฟนกันในหนึ่งวัน
คือนางเอกเนี่ยสูญเสียความทรงจำชั่วคราวหนึ่งวันใช่ไหม
แล้วหนุ่มเต๋อเองก็เปลี่ยนลุคมากเหมือนเงาะป่าซาไก่
ค่ะก็เห็นทราบมาว่าคุณเต๋อเนี่ยเพิ่มน้ำหนักกว่าสิบกิโลเลย

แล้วก็ทำผมที่หยิกนะคะก็รอ
แต่เราสองคนนี้ไม่ได้เพิ่มน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นมาเอง
ดิฉันก็ไม่ได้เล่นหนังนะฉันว่ากินก็กินเฉย